อาจารย์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเอาละอีกไม่กี่วันอีกสามวันเนี่ยรู้แล้ว

เพียงแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราก็เคยคุยกันเรื่องทิศทางแนวโน้มต่างๆหรือแม้แต่สถานะคุณสมบัติของคุณพิธา

หรือว่าเรื่องต่างก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ประจวบเหมาะพอดีหรือยังไง
กกตกำลังประชุมกันอยู่นะฮะ

ว่าไม่ใช่เรื่องประจวบเหมาะหรอกครับเพราะว่ากกตเองก็ถูก โดยสภาพของการทำหน้าที่ให้เที่ยงธรรมที่ทั้งตามกฎหมายบังคับให้เที่ยงธรรม

นะครับเขาจะส่ง ข้อมูลเพียงจากฝ่าย กกตข้างเดียวไปเนี่ย มันจะมีปัญหาแน่นอน นะครับ
คือเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของแค่สสคนหนึ่งที่ถูกร้อง ครับ
แต่เป็นเรื่องของ ว่าที่นายก ของพรรคที่รวมเสียงได้ถึงสามร้อยสิบสองเสียงที่จะเข้าสภา วันที่สิบสามกรกฎาคมนี้เพื่อนำไปสู่การการเลือกใช่ไหมครับ
คือผมเรียนว่า สิ่งที่ควรจะทำ

เรื่องนี้ เราก็ทราบว่ามีการร้องเรียนมาตั้งแต่ตอนก่อนเลือกตั้ง

ใช่ไหมครับทำไมถึงไม่ได้ถึงไม่รีบดำเนินการ
ที่จะเอาข้อมูลจากคุณพิธาอีกข้างหนึ่งมา
ก็ปล่อยให้เวลามันล่วงเลยมาจนจะครบสองเดือนนะครับ
แล้วอยู่ดีก็ เรียกในบ่ายนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ประชุมกันอยู่ กำลังประชุมกันอยู่ เข้าใจว่าข่าวที่ออก
ซึ่งกำลังรอฟังผลว่ากรกต.
วันนี้กำลังรอกรกตประชุมอยู่ว่าตกลงจะส่งหรือไม่ส่งแบบไหนอย่างไร
ก็จะมีหลายท่านบอกเป็นอำนาจของกรกตอยู่แล้ว

ครับ นะครับแล้วเรื่องของศาลหน้าที่กรกตคือส่งคำร้อง
แต่ข้อที่สำคัญมากคือถ้าสารรับคำร้องปุ๊บเนี่ย
ต้องหยุด ปฏิบัติหน้าที่
แม้ว่าการถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ
จะเป็นเรื่องที่ไม่กระทบต่อการถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือกเป็นนายก

หกสองเนี่ยก็เคยถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะสารรับคำร้อง
ก็ยังถูกโหวตยังเข้ามาสู่การโหวต

มันไม่ได้มีผลนะครับ
เว้นคือจะมันจะมีผลอย่างนี้ครับ

ว่าแบบนี้เห็นไหม สารรับคำร้องไว้แล้วจะเลือกเป็นนายกได้ยังไง
มันค่อนข้างเป็นอย่างนั้นทีนี้ผมผมเรียนว่า
สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นคือมันควรจะเป็นเหตุเป็นผล

ผมยกง่ายนะครับประเด็นหนึ่งที่ผมพูดอยู่บ่อยเลยเนี่ย

แล้วก็บอกว่าจำเนินคดีอาญา

ปกติเนี่ยมันต้องชัดเจนก่อนว่าขาดคุณสมบัตินะครับ
หรือมีคุณสมบัติต้องห้ามแล้วตัวเองก็รู้แล้วยังมาสมัคร นะครับ
สำหรับกรณีของถือหุ้นสื่อเนี่ยมันต้องให้มีการจบก่อน
ว่าเป็นสื่อมวลชนจริงหรือไม่แล้วถือหุ้นจริงหรือไม่ นะครับ
อย่างกรณีของคุณธนทรเนี่ยนะครับ
กรกตก็ให้สารรัฐมนูลเนี่ยมีคำสั่งก่อน
วินิจฉัยก่อนว่าวีลักษณ์มีเดียเป็นสื่อและพ้นตำแหน่งสสก่อนนะครับ
แล้วถึง ดำเนินคดีตามหนึ่งห้าหนึ่ง
แต่ในคราวนี้กรกตกับท่านกลับข้ามขั้น นะครับ
ผมก็บอกว่าดำเนินการตามหนึ่งห้าหนึ่งนี่นะ
มันต้องมีการดำเนินการตามมาตราสี่สิบสามของพรปกกตด้วยนะ ครับ
พรปกรกตคืออะไรครับมาตราสี่สิบสาม
หนึ่งถ้าจะดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ

จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาต่อผู้ถูกกล่าวหา

กรกตก็ต้องแสดงฐานให้คุณพิธาดูไง
แล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหา
ได้แสดงหลักฐานแก้ข้อกล่าวหา

ที่ก่อนหน้านี้ที่ว่าปัดตกคำร้องคุณเรืองไกร

คือคือไอ้ข้อนี้มันเป็นข้อที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ
อาจารย์บอกว่าก็ต้องเรียกเขามาชี้แจงก่อน

คุณภาคภูมิจะทำสำนวนส่งอายการสั่งฟ้องเนี่ย

ผู้ต้องหาเขาทำคำแก้ข้อเก่าหา

ตรงนี้ไม่มีการให้ผู้ต้องข้อกล่าวหาได้แก้ข้อกล่าวหาเลย
แล้วจะส่งสารเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่ง แน่นอนครับ
เนื่องจากว่าสภาพมันเหมือนกับว่าบังคับให้กรกตต้องรีบ
เพราะว่าเขาจะโหวตเลือกนายกกันวันที่ สิบสาม แล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็
อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ